มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าน่าเศร้ามากนะฮะ
เพราะว่าต้องสูญเสียชีวิตเด็กไปสองศพนะครับบาดเจ็บอีกด้วยนะฮะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องที่เป็นฝาแฝดนะ
ฝาแฝดสามคนนะครับอายุแค่สี่ขวบนะครับ
เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับบนถนนลบบุรีราเมศ
เส้นทางสงขลาหาดใหญ่สายใหม่หมู่หกตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
น้องที่เสียชีวิตสองคนเนี่ยเป็นสองในแฝดสามนะครับ
คนหนึ่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุคือเด็กชายปัณฑัศทองขวัญเป็นแฝดคนสุดท้อง
อีกคนนึงเด็กหญิงปริยากรทองขวัญแฝดคนโตไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนนางกิมเทียนนาใจอายุหกสิบเป็นคนขี่รถพ่วงข้างเป็นยายของเด็กนะครับ
แล้วก็มีเด็กชายปัณฑรทองขวัญฝาแฝดคนกลางเนี่ย ทั้งสองบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
อันนี้คือคุณยายนะครับ ก็เสียชีวิตจากเหตุที่รถกระบะนะครับชนกับรถสามล้อพ่วงข้าง
ที่คุณยายขี่พาหลานสามคนมานะครับ หลังเกิดเหตุญาตินำศพของเด็กทั้งสองคน
โดยนำร่างของเด็กทั้งสองบรรจุในโรงศพโรงเดียวกันนะครับ
ทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจกันหมดนะมีญาติพี่น้องนะครับที่มาเคารพศพกันเยอะแยะเลยนะครับ
กับแม่ของน้องยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกฝาแฝดไปสองคนอย่างกระทันหัน
แม่นี่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
นางกิมเทียนที่เป็นยายแล้วก็เห็นหลานเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาก็บาดเจ็บนะครับอ่า
แต่ว่าทางร่างกายเนี่ยไม่เท่ากับทางจิตใจนะครับตอนนี้จิตใจโอ้โห สูญเสียหนักมากยังทำใจไม่ได้นะครับ
ต้องอยู่ที่บ้านอะยายมางานศพหลานไม่ได้นะครับ
ส่วนเด็กชายปัณฑรนะครับที่เป็นหนึ่งในฝาแฝดสามเนี่ยมาที่งานศพด้วย
ร่างกายก็ยังมีบาดแผลอยู่ที่ศีรษะแขนกับขานะครับบาดเจ็บหลายแห่งนะครับ
ยังมีผ้าพันแผลพันเอาไว้
พ่อของน้องที่เสียชีวิตนะครับนายปัธมาศทองขวัญอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็ให้สัมภาษณ์กับเราทั้งน้ำตาแล้วครับบอกว่าเขามีลูกแฝดเนี่ยสามคน
เป็นฝาแฝดที่รักกันมากผูกพันกันมากทั้งสามคนเกิดห่างกันแค่คนละหนึ่งนาที
วันที่เก้าเมษายนที่จะถึงนี้จะอายุห้าขวบกันแล้ว
ตัวพ่อกับแม่เนี่ยมีลูกยากต้องไปปรึกษาแพทย์จนกระทั่งตั้งคัน
ตอนแรกเนี่ยตั้งคันลูกแฝดสี่นะแต่ว่าเสียชีวิตในท้องแม่ไปคนหนึ่ง
ก็คลอดออกมาเป็นแฝดสามทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
คนนี้กำลังน่ารักเลยนะครับเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ตอนนี้เสียไปผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะครับยังทำใจไม่ได้
แล้วก็ไม่ขอพูดเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งนั้น
เพราะว่ายังไม่ทราบข้อเท็จจริงต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบ
หมอด้วย แต่ว่าก็ต้องใช้วิธีทางการแพทย์
แต่ว่าไม่ถึงกับนั้น ถือว่าเป็นธรรมชาติครับ
จากการสอบถามนะคะทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
ตัวคุณยายของแฝดทั้งสามเนี่ยนะก็พาหลานนั่งรถพ่วงข้าง
ออกจากซอยหัวยวนหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวา
แต่ว่าคุณยายย้อนสอนนะคะย้อนสอนไปได้ประมาณห้าเมตร
รถกระบะของนายนพดลพรมสวรรค์
รถกระบะคันนี้ก็พาลูกสาวอายุหกขวบมาด้วย
พาไปโรงพยาบาลเขาขับมาทางตรง
แล้วก็ไปชนกับรถพ่วงข้างที่คุณยายย้อนสอนมา
เนี่ยค่ะครับจนทำให้เด็กแฝดเสียชีวิตไปสองคนนะคะ

ที่ขับรถกระบะก็จอดรถรอเจ้าหน้าที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็มอบกล้องหน้ารถให้ตำรวจเป็นหลักฐาน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีร้อยตำรวจเอกเจตพรแก้วบุภา
รองสารวัตรสอบสวนสพคองหงบอกว่า

เดี๋ยวรอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
รอสอบพยานแวดล้อมเพื่อให้ทราบสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะคะ